ซึ่งเพิ่งจะจบไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ

ในครั้งที่สิบเก้าที่กรุงกราลัมเปอร์
ประเทศมาเลเซียนะครับเราไปติดตามบรรยากาศกันหน่อยนะครับ

มุมัติที่ห้าประมุกแห่งรัฐมาเลเซีย

ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิก
แห่งประเทศไทยก็เข้าร่วมพิธีเปิดเช่นเดียวกันครับ

โดยลำดับชาติสมาชิกตามตัวอักษรครับ
ทัพนักกีฬาไทยก็เข้าสู่สนาม

เข้าร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้า
ครับเป็นผู้ถือธงชาติไทยเข้าสู่สนาม พระเจ้าหลันเถิดวงเจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงพระดำเนินนำทัพนักกีฬาไทยเข้าสู่สนามแข่ง Host the Asian Games.
ขันครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยทัพนักกีฬาเจ้าภาพมาเลเซียนะครับ
ก็ถือว่าทุกชาติให้ความร่วมมือแล้วก็สวยงามอลังการเลยนะครับ

โดยคอนเซ็ปต์ที่สื่อถึงความหมายการร่วมแรงร่วมใจของภูมิภาคอาเซียน
ขณะที่อดีตแชมป์กระโดดสูงนะครับ
เจ้าของเหรียญทองซีเกมสองสมัยหลังสุด
ก็เป็นนักกีฬากีธาคนเดียวของมาเลเซียที่สามารถคว้าโควต้าไปโอลิมปิกเกมได้สำเร็จ
ก็เป็นตัวแทนครับของนักกีฬาในการกล่าวคำสัตว์ปฏิญาณ
ส่วนไฮไลท์ของงานนะครับคือการจุดคบเพลิง
เจ้าภาพจัดสุดยอดนักกีฬาทั้งในอดีตและปัจจุบันของประเทศครับ
วิ่งครบเพลิงส่งต่อกันในสนาม
นักกีฬากระโดดน้ำวัยสิบแปดปีเจ้าของเหรียญทองซีเกมสองสมัย
ทำหน้าที่จุดไฟในกระถางคบเพลิงเป็นคนสุดท้าย
ก็เป็นสัญญาณว่าซีเกมครั้งที่สิบเก้าเปิดฉากอย่างเป็นทางการ
ก่อนจะสิ้นสุดนะครับในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ครับ